ข่าวที่คุณวรพรโปรยเอาไว้

นะครับไม่น่าเชื่อเรื่องของการปล่อยน้ำเข้านา

บุกไปยิงพ่อยิงแม่ยิงลูกสาวยิงลูกเขย

แล้วเขาก็หนีออกมายิงตัวตายตาม
เรื่องนี้ปล่อยน้ำเข้านามีคนตายห้าศพครับ
ตำรวจสพเกษตรสมบูรณ์ครับคุณผู้ชมครับ
รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายฆ่ายกครัวสี่ศพ
นี่ที่บ้านหลังนี้ครับบ้านคุ้มเหนือตะบนบ้านยาง
อำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
พบศพผู้เสียชีวิตถูกยิงนอนกระจายกันอยู่ในบ้าน

นางวันเพ็ญ เขียนเข้านะฮะอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าบ้าน
นายสมศักดิ์เขียนเข้าอายุห้าสิบปีนะฮะเป็นสามีของนางวันเพ็ญ
นางสุนิสานะครับอายุสามสิบปีเป็นลูกสาว
และนางอดุลวันจงคำอายุสามสิบปีคนนี้เป็นลูกเขย
ส่วนคนร้ายคือนายสายชนพาลีเปรียมฮะ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันแหละแล้วก็นาก็อยู่ติดกันด้วย
หลังก่อเหตุในสายชนไปยิงตัวตายที่สำนักสงฆ์หลวงปู่
สำเร็จรุนบ้านจมื่นนะฮะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าศพรวมผู้ก่อเหตุด้วย

คือนายสายชนกับครอบครัวนางวันเพ็ญ
ก็มีเรื่องพิพาทกันเรื่องการปล่อยน้ำเข้านามาเกือบเดือนแล้วล่ะ
โดยครอบครัวของนางวันเพ็ญเนี่ยปล่อยน้ำเข้าที่นาของผู้ก่อเหตุ
คือต้นข้าวมันยังเล็กเขาก็เลยไม่พอใจ
มีการมาเคลียร์กันเคลียร์กันแต่ตกลงกันไม่ได้ครับ
จนเกิดการชกต่อยกันขึ้นนะฮะ
แล้วก็วันนี้นายสายชนจะมาไก่เกลี่ยอีกครั้ง

ต้องจ่ายค่าเสียหายที่มาทำร้ายร่างกาย

สร้างความไม่พอใจให้กับนายสายชนผู้ก่อเหตุอย่างยิ่งในตอนนั้น
จึงเดินกลับไปหยิบปืนมาครับ
แล้วก็มายิงสี่ศพนะฮะ
ชาวบ้านบอกด้วยว่านายสายชนเนี่ยมีประวัติป่วยซึมเศร้านะครับ
แล้วก็เสริมแรงอีกก็คือ
ดื่มสุราเป็นประจำด้วยนะฮะ
กับครอบครัวผู้ตายเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันนะครับ
กรณีสูบน้ำเข้านามาเป็นเดือนแล้ว
ไม่สามารถตกลงกันได้ประกอบกับพี่ชายเนี่ย
ป่วยก็เลยก่อเหตุขึ้น
ทั้งนี้นะครับรายละเอียดการฆ่ายกครัวทั้งสี่ศพ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบของตำรวจสพเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ที่จะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งฮะ